คุณผู้ชมคือจับได้ว่าภรรยาแอบแชทคุยกับชายอื่น
แล้วตอนที่ภรรยากำลังทำอาหารอยู่สามีเอาครกทุ่มใส่หัว
ครกอันนี้นะ มันหนักมากนะ ครกเนี่ย
บอกให้นะอันนี้เสียชีวิตเลยคุณผู้ชมฮะ
นั่นรอยเลือดนะโอ้โหรอยเลือดเป็นทางแบบนี้เพราะอะไร
เขาลากศพของภรรยาตนเองมาโอ้โห
นี่แล้วคือเราจะเรียกโคกหินอ่างศิลาอย่างนี้
โอ้โหนี่ใช้เนี่ยทุ่มไป
โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับตำรวจสภเกาะจันทร์ไปตรวจสอบเหตุนี้เลยครับ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลท่าบุญมีอำเภอก่อจันทร์ที่ชนบุรี
เป็นบ้านชั้นเดียวแล้วบริเวณห้องครัวเนี่ยคุณผู้ชมหลังบ้านเนี่ยนะ
รอยเลือดนองเลย เพราะเป็นรอยเลือดที่ถูกลากมาเป็นทางครับ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่ป่าละม้อหลังบ้าน
ไปเจอร่างของนางสาวอุสามณีอายุสามสิบหกปี
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ท่อนบนเนี่ยเปลือยที่ศีรษะมีเสื้อคลุมไว้
แล้วตรงศีรษะก็มีรอยโดนของแข็งทุบเป็นแผลขนาดใหญ่ครับเนี่ย
ถูกลากมาตรงนี้คุณผู้ชม ข้างๆมีมีดขอไดย่าอยู่
แล้วก็จอบวางคู่กันแต่ไม่มีรอยเลือดอะไร
ห่างออกไปสามเมตรมีอาวุธที่เชื่อว่าใช้ในการทำร้าย

เธอจนเสียชีวิตก็คือครกหินครกนี้ฮะมีรอยเลือดติดอยู่เลย
คนก่อเหตุก็คือสามีผู้ตายนั่นเองนายธีรพันธ์อายุสามสิบสามปี
หลังจากที่เขาก่อเหตุก็ขับรถยนต์
ขับรถยนต์สีขาวเนี่ยหลบหนีไปครับ
แต่เจ้าตัวขับย้อนกลับมาในที่เกิดเหตุครับ
เพราะอะไรลืมของเอาไว้จะกลับมาเอาของ
ตำรวจเลยสบโอกาสนี่รวบตัวไปได้เลยคุณผู้ชมฮะ
ยกแขนยกขายกตัวอุ้มมาแบบนี้เลยไปดูบรรยากาศตอนนั้นเลยฮะ
กะไม่ให้หนีไปไหนไม่ให้ดิ้นหนีเลยคุณผู้ชมฮะ

ก็เมียผมไปคุยกับผู้ชายคนอื่น
แล้วผมก็ลากศพเมียไปทิ้งหลังบ้านครับ

ต่อมาตำรวจคุมตัวธีรพันธ์ไปทำแผนครับ
ในจุดที่ลงมือฆ่าก็คือในครัว
แล้วก็จุดที่ลากเมียมามาทิ้งตรงนี้
ลูกชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุสิบแปดปี
แต่ว่าน้องเขาเป็นลูกเลี้ยงของธิรพันธ์นะ
เล่าให้ฟังว่าผมเคยเตือนแม่แล้ว

แต่แม่ไม่ฟังแม่ไม่เชื่อผม
มีแต่จะเชื่อธีรพันธ์
แล้วก็มาด่าผมอีกนะว่าไม่ทำงาน
กระทั่งมาถูกผู้ชายคนนี้ทำร้ายจนเสียชีวิต
อย่างที่ผมก็เตือนไว้จริงครับ